มาดูเรื่องของเสกโลโซนักร้องดังค่ะ ครับ
วันนี้เนี่ยสารจังหวัดมีนบุรีได้อ่านคำพิพากษานะคะ
จำคุกทั้งสิ้นสองปียี่สิบเอ็ดเดือนโดยไม่รอลงอาญา
แต่เป็นกรณีหลายข้อหาหลายความผิดรวมกันเป็นบทลงโทษนี้นะคะ
คือคดีนี้เนี่ยเริ่มต้นจากกรณีที่เสกโลโซยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีธรรมราช
ซึ่งคดีเริ่มต้นอันนี้สารได้พิพากษาจำคุกห้าวันโดยไม่รอลงอาญา
แต่อยู่ระหว่างการรออุทธรณ์
แล้วก็ใช่ค่ะแต่จากคดีนั้นเนี่ยมันก็นำมาซึ่งข้อหาอื่น
เพราะว่าตำรวจก็ไปตรวจค้นที่บ้าน
ไปมีปืนไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไปตรวจ
แล้วก็ไปเจอเรื่องของยาเสพติดด้วยที่มีการไปตรวจปัสสาวะ
ลักษณะแบบนี้ก็เลยนำมาซึ่งการลงโทษในวันนี้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณเสกโลโซก็ได้รับการประกันตัวออกมานะคะ

ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ชมศาลจังหวัดมีนบุรี
ปล่อยตัวชั่วคราวนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซนะคะ
ก็ออกมาจากห้องควบคุมชั้นล่างศาลจังหวัดมีนบุรี
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสีหน้าก็อ่อนล้าล่ะค่ะ
ทางทนายความก็บอกว่าเสกโลโซก็ป่วย โรคไบโพล่า ครับ
ตอนที่ไปรับตัวมีคุณอีฟแฟนสาวนะคะ
มีคุณการวิพากรอดีตภรรยา
มีทนายความส่วนตัวก็ไปรอรับที่หน้าห้องควบคุมตัว
สื่อมวลชนไปรอทำข่าวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แต่ว่าคุณเสกโลโซไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อสำนักไหนเลยนะคะ
คุณอีฟแฟนสาวก็นำตัวขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถไปเลยอย่างที่เห็น

นายสิทธิ์ชัยแทร่กี่ทนายความของคุณเสกโลโซบอกว่า
สำหรับการประกันตัวคุณเสกโลโซใช้วงเงินประกัน ห้าแสน บาท

หลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอพูดคุยกับเสกโลโซอีกครั้งนะคะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่คนใกล้ชิดเป็นห่วงทนายความเป็นห่วงก็คือ
อาการป่วยของคุณเสกโรคไบโพล่า
คือต้องกินยาต้องพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ
ระหว่างที่ควบคุมตัวคุณเสกโลโซในวันนี้เนี่ย

เพราะว่าต้องกินยาแบบตรงเวลาตามเวลาค่ะ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต

เรายังต้องปรึกษาหาลือกันในเรื่องของการดำเนินคดีต่อนะครับ

ตอนนี้คือเบื้องต้นเนี่ยทางคุณเสกก็เพิ่ง
ออกมาจากการรักษาจากทางโรงพยาบาล
เราก็เพิ่งได้คุยกันไม่เยอะ

ยังไงก็เดี๋ยวต้องคุยกันเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของคดีต่อไป
ทางคุณเสกเนี่ย ก็ยังมีอาการป่วยในโรคไบโพล่านะครับก็
ก็อยากให้ทุกท่านเห็นใจด้วยนะครับ
ว่าตอนนี้ทางคุณเสกก็ยังต้องรับการรักษาอยู่นะครับ

ก็มีครับมีครับมีใบรับรองแพทย์ครับ
ส่วนอดีตภรรยาของเสกโลโซนะคะ
การวิพากรก็ไปรอประกันตัวตั้งแต่บ่าย

ก็ตรงไปหน้าห้องควบคุมชั้นล่างศาลจังหวัดมีนบุรี

ก็คุยผ่านทางโทรศัพท์สักสิบนาที
คุณการก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวจากสื่อนี่แหละ

เพราะว่าคาดว่าน่าจะได้ประกันตัวแน่
แต่สีหน้าของเสกดูกังวลและดูป่วยเนื่องจากโรคไบโพล่า
แล้วก็น่าจะเครียดกับเรื่องของคดีที่สารสั่งจำคุก
ตอนนี้เสกต้องกินยาตามหมอสั่งอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ต้องพบแพทย์เดือนละ สองถึงสาม ครั้ง
ถ้าไม่ได้กินยาไม่ได้พบแพทย์อาการป่วยจะกำเริบ
เรื่องของการประกันตัวทางคุณการอดีตภรรยาบอกว่า
ตัวเองจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายเองในฐานะของคนเป็นห่วงกัน เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ตอนเย็นก็ได้ออกก็เป็นห่วง ก็เห็นในภาพมีแบบนักข่าวส่งไปให้เป็นลูกกรงอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า เออยังไงก็ต้องเหมือนก็ต้องมาดูหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เป็นพ่อของลูกอะไรมองทะลุไปก็เห็นนะคะคือ เขาก็ยังไม่สบายอยู่อะพูดตรงเขาก็ยังเป็นไบโพล่า
ความกดดันความเครียดแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงด้านสุขภาพด้านจิตใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มาสแตนบายไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมีอะไรก็จะได้
ไม่คือไม่อยากให้เข้าไปเรือนจำอะ
ทีนี้มาดูรายละเอียดในคำตัดสินของศาลนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ได้พิพากษาเสกโลโซสามข้อหาค่ะ
ความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
คดีนี้ลงโทษจำคุกหนึ่งปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพ
ลดโทษเหลือจำคุกหกเดือน
คดีที่สองนะคะเป็นความผิดฐานต่อสู้ขัดขวาง
เจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืน
คดีนี้ตัดสินให้จำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ส่วนข้อหาที่สามความผิดฐานเสพยาเสพติด
คดีนี้ให้จำคุก หก เดือน รวมทั้งสิ้นเป็นเวลา หนึ่ง ปี สิบแปด เดือน
แล้วก็ให้ไปรวมโทษของสารอาญาในคดีทำร้ายร่างกาย
สาวคนสนิทของอดีตภรรยาจำได้ไหมคะที่สาวธอม
ที่มีคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้
อันนั้นเนี่ยหนึ่งปีสามเดือนนะคะก็เลยต้องรวมโทษกัน
รวมโทษจำคุกทั้งสิ้นสองปียี่สิบเอ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
แล้วก็ให้นับโทษต่อจากคดีพรบออาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
อย่างที่บอกว่าคดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาไปแล้ว
จำคุกห้าวันไม่รอลงอาญาอยู่ระหว่างการอุทธรณ์นะคะ
คือมีหลายคดีอะนะ ใช่ค่ะ
ก็เลยจะต้องมีทั้งโทษที่นับปีนับเดือน นับรวมนับต่อกันอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นการนับโทษทางศาลของท่านนะฮะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม รองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุด
ก็มาอธิบายไว้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
แต่ว่าการพิจารณาคดีการพิเคราะห์ของศาลถ้าดูจากคดีหลาย
คดีที่เกิดขึ้นในอดีตก็มีคนที่มีลักษณะอาการแบบนี้
คืออาจารย์ปรเมฆบอกว่าอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของศาล
คือจำเลยไม่ว่าจะคดีไหนก็สามารถอ้างได้
เรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แต่อาการป่วยทางจิตทางประสาทต้องได้รับการตรวจจากแพทย์
คุณจะมาโกหกคุณจะมาหลอกว่าป่วยทางจิตทางประสาทนี่ไม่ได้
แล้วก็จะต้องอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของศาลด้วยนะคะ
มาเป็นข้ออ้างในการลดหย่อนผ่อนโทษ
สารท่านจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลท่าน
เพราะตอนนี้คุณกินยาคุณป่วย

แต่คดีที่ก่อไว้ก่อนหน้านี้ย้อนไปย้อนไป

เพราะว่าเขาบอกว่าบางคดีเนี่ย
จำเลยอ้างเรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาท

คุณมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน

อันนี้เป็นข้อมูลของคดีอื่นเอามาเทียบเคียงนะคะ

ปี๒๑เดือนที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
วันนี้พิพากษาจำคุกนะฮะ
รวมทุกคดีเนี่ยสองปียี่สิบเอ็ดเดือนไม่รอลงอาญา

เอาคดีของเสกโลโซที่ได้มีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลเอาไว้นะครับ
ก็มีตั้งแต่เหตุการณ์ที่ไปยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนนะฮะ
จากกรณีที่เสกเนี่ยเคยยิงปืนขึ้นฟ้าสิบนัด
เมื่อราวตีหนึ่งของ๒๙ธันวาคม๒๕๕๙
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา
คืนนั้นเป็นงานฉลองสมโพธิครบรอบสองร้อยห้าสิบปี
สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชที่วัดเขาขนุนพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เนี่ยฮะ เก้านัดเนี่ยขึ้นฟ้า ลงดินนัดหนึ่งนะครับ
หน้าชาวบ้านแล้วก็ทีมงานจำนวนมากเลยไม่มีใครห้ามนะ
เหมือนกับเป็นการทำเพื่อแก้บนอ่า
เนี่ยนะฮะตอนหลังเขาก็มาชี้จงชี้แจงของเขาอะ
แต่ว่าทีนี้มันไม่ได้ไงเรื่องของคดีอาญานะครับ
เหตุการณ์นี้ทางตำรวจสพพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเสกโลโซ

พร้อมเจ้าที่ตำรวจสนคณะยาวและพร้อมเจ้าที่ตำรวจจากกองบังคับการ
สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ก็ได้ไปขอหมายค้นหมายค้นที่ศาลจังหวัดมีนบุรีนะครับ
ต่อสารนะครับ จะพบว่านาย นายเสกสรรหรือเสกโลโซสุวิมายพักอยู่บ้านหลังนี้
แล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับนะครับ ของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หมายจับที่ สี่ สี่เจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตั้งต่อสายใหม่
ก็ขออนุญาตเข้า ตรวจค้นนะครับ เพื่อทำการจับกุมตัวครับ
ทีนี้หมายจับจากทางนครศรีธรรมราชเนี่ยเสกเขากลับมาที่บ้านที่กรุงเทพ
นี่ก็คือภาพที่อีกสองวันต่อมาสามสิบเอ็ดธันวาคม
ตำรวจสนคันนายาวก็นำกำลังเข้าไปที่บ้านพักของเสกโลโซ
แต่ว่าเสกโลโซไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะฮะก็ต่อรองกันอยู่นานหลายชั่วโมง
ภูมิกับการสอนอคณะยาวก็สั่งให้เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในบ้าน
เพื่อควบคุมตัวตามหมายจับของศาลนะมีในตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
เสกเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมนะครับ
มีการต่อสู้ขัดขวางข่มขู่เจ้าหน้าที่ถึงขั้นบอกว่า
บอกว่าตำรวจไม่มีหมายค้นจะยอมพูดคุยก็ต่อเมื่อทนายความของเขามาถึงบ้านแล้วเท่านั้น
เหตุการณ์นี้เนี่ยโอ้โหเป็นข่าวดังช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาเลยนะครับที่สุดแล้ว
ร็อกเกอร์ดังก็ถูกควบคุมตัวส่งสอนอคณะยาว
แล้วทีนี้ เจ้าหน้าที่เขาให้ตรวจปัสสาวะไงแล้วไปเจอปัสสาวะสีม่วงอีกนะ
ตำรวจสพพรมคีรีก็มาอายัดตัวไปดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชคดียิงปืนขึ้นฟ้าอีกนะครับ
แล้วสารก็มีคำพิพากษาเมื่อสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาให้จำคุกห้าวันไม่รอลงอาญาปรับ สองพัน บาท
อันนี้ยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีธรรมราชนะ
ส่วนวันนี้ศาลจังหวัดมินบุรีนัดฟังคำพิพากษาคดีเสกโลโซที่ก่อเหตุเอาไว้เรื่องการขัดขืนการทำหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ที่ทำหน้าที่ตามหมายจับของศาลนะเรื่องพรบอาวุธปืนในบ้านที่ขู่ว่ามีปงมีปืนอะไรพวกนี้
แล้วไปตรวจปัสสาวะที่สีม่วงมีสารยาเสพติดเสพยาเสพติดรวมแล้วหนึ่งปีสิบแปดเดือน
บวกกับก่อนหน้านี้เลยก่อนจะมีคดีที่ไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีธรรมราช
มีคดีที่ไปทำร้ายสาวธอมลูกน้องคนสนิทของคุณการอดีตภรรยาจนบาดเจ็บสาหัส
เขาก็ฟ้องเอาไว้ เหตุการณ์เกิดเมื่อ สิบสาม เมษายนปี ห้าเก้า ซึ่งเสกโลโซก็รับสารภาพศาลพิพากษาลดโทษกึ่งหนึ่งนะ
จากที่จำคุกเอาไว้ลดโทษแล้วเนี่ยเหลือจำคุกหนึ่งปีสามเดือนแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
เอาเป็นว่ารวมแล้วทั้งหมด สามสี่ คดีเนี่ยตอนนี้เสกโลโซถูกโทษจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
ค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประกันตัวนะคะก็เพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ครับ